ส่วนเหตุการณ์ต่อไปนี้ต้องเรียกว่าเป็นเหตุการณ์สยองเลยล่ะค่ะ
เพราะว่าสองแม่ลูกครึ่งหนึ่งเขาก็นั่งทานอาหารกันอยู่ในห้องเช่า
แล้วอยู่มันมีน้ำเหลืองไหลลงมาจากเพดานข้างบนนะคะ
เอาไปเอามาคือเกิดจากเพื่อนบ้านซึ่งเป็นคุณลุงที่อยู่ข้างบน
คือเสียชีวิตนะคะ แล้ว น้ำเหลืองมัน เลยไหลลงมาแบบนี้นะ คะ โอ้อย่างนี้เลยเหรอ คะพี่ ปอ โอ้โ ห
ตำรวจสภบางปูเข้าตรวจสอบห้องเช่าแห่งหนึ่งที่ซอยเทศบางปูร้อยอำเภอเมืองสมุทรปราการ
เป็นห้องเช่าสองชั้นแบ่งเป็นชั้นละสามห้อง
คือภายในห้องพักแรกชั้นล่างเนี่ยนะคะ
ผนังห้องจะเห็นคราบน้ำเหลืองไหลลงมาเลยจากชั้นสองเนี่ยแบบนี้เลย
แล้วมันกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วห้อง
เจ้าหน้าที่ก็เลยขึ้นไปตรวจสอบห้องพักชั้นสอง
พบว่าห้องพักห้องกลางประตูเนี่ยถูกล็อกจากข้างใน
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องใช้กุญแจสำรองเปิดเข้าไปค่ะ
ทีนี้เข้าไปปุ๊บเจอศพนายหวยเพชรแก้วอายุเจ็ดสิบปี
ชาวอำเภอบางรกรรมจังหวัดพิศนุโลก
ซึ่งเขาทำหน้าที่เป็นรอปภอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งนะคะ

ตามร่างกายก็ไม่มีบาดแผลจากการถูกทำร้ายอะค่ะ

คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวันนะคะ
นายฉลำพุนสุวรรณอายุห้าสิบปีเจ้าของห้องชั้นล่างบอกว่า
คือระหว่างที่เธอนั่งทานข้าวอยู่กับลูกสาวในห้อง
จู่ๆเริ่มเห็นว่ามันมีคราบน้ำสีดำแล้วกลิ่นเหม็นเน่าไหล
ซึมลงมาตามผนังแล้วก็หยดลงพื้นเลยอะค่ะ โอ้โห
ตอนแรกเธอคิดว่าน้ำขยะหรือเปล่าน้ำขยะไหล ลงมา จากห้องชั้นบน อืม ๆๆใช่
ค่ะ ก็ขึ้นไปสอบถามเจ้าของห้องบอกว่าไม่มีขยะ
คือห้องข้างบนเธอไม่ใช่ห้องผู้ตายนะคะ
คือห้องผู้ตายเป็นห้องกลาง คือขึ้นไปถามข้างบนที่ตรงบนหัวเธอเลย
บอกว่าไม่มีไม่มีขยะก็เลยไปสอบถามที่ห้องตรงกลาง
ซึ่งเป็นห้องของผู้เสียชีวิตแล้วได้กลิ่นเหม็นโชยออกมา
มั่นใจว่ามันต้องมีเรื่องอะไรไม่ดีแน่ๆก็เลยรีบแจ้งเจ้าของหอพัก

มันมีน้ำไหลลงมา ตอนแรกก็นึกว่าห้องข้างบนเขาวางขยะ
ก็เลยไปเรียกว่าวางขยะหรือเปล่าน้ำมันไหลลงมา
เขาบอกไม่มีก็เลยเรียกเจ้าของบ้านมา
ไปเรียกแกก่อนห้องกลางอะเรียกลุงลุง
แกก็เงียบก็เลยไปเรียกเจ้าของบ้านมา
นั่นแหละนี่ก็เป็นลมแล้ว เนี่ยนะคะวันนี้ผู้สื่อข่าวของ
ไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุอะค่ะก็ไปพบกับนายดาเจ้าของห้องพัก
กำลังทำความสะอาดคราบเลือดคราบน้ำหนองอยู่เลยแล้วก็เนี่ยค่ะต้องนำสีมาทาด้วย
จะได้กลบรอยคราบนะคะที่ไหลลงมาห้องด้านล่างเจ้าของห้องเช่าบอกว่าไม่ได้ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าคุณลุงคือแก่มากแล้วหลังจากนี้ห้องลุงก็จะปล่อยไว้ก่อน
เผื่อมีญาติอยากเข้ามาดูและจะเชิญพระมาสวดทำพิธีอุทิศบุญกุศลให้
อยากฝากบอกให้ลุงไปสู่สุขติด้วยค่ะส่วนทางตำรวจสภ.บางปูคาดว่าผู้ตายน่าจะเสียชีวิตจากโรคประจำตัว
ตอนนี้ก็ติดต่อประสานไปยังสพตามบัตรประชาชนของผู้ตาย
จะได้ให้ผู้ใหญ่บ้านติดต่อญาติให้มารับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะคะ
อืมน่าตกใจเหมือนกันนะคะเจอแบบนี้เนอะ
ค่ะ โอ้ คุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
แม่ใจร้ายมาอีกแล้วเอาลูกอะที่เพิ่งแรกคลอดเลยสองสามวันเองอะ
ห่อผ้าห่อเสื้อแล้วก็ไปทิ้งไว้หน้าบ้านของคนคนหนึ่งเขาได้ยินเสียงอะเหมือนเสียงหมาเห่าด้วยอะไรด้วยก็เลยออกมาดูไปเห็นน่ะเป็นห่อผ้าเปิดออกมาเป็นท
ชาวบ้านก็ตื่นตกใจกันหมดเลยนะคะ
ก็คือไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภบ้านแท่นให้เข้าไปตรวจสอบ

ก็บริเวณบ้านดอนมะเกลือตำบลหนองคูจังหวัดชายภูมิ
พบว่าเป็นทารกเพศหญิงอายุประมาณสักสองสามวัน
ถูกวางทิ้งเอาไว้หน้าบ้านแห่งหนึ่งค่ะ
ทารกน้อยเนี่ยยังมีลมหายใจอยู่นะคะ
ห่อด้วยเสื้อยืดร้านค้าแห่งหนึ่งในพื้นที่นั่นแหละ
คนที่มาเห็นทารกเป็นคนแรกเลยเนี่ยก็คือนางยุพินสมมุติรำอายุห้าสิบแปดปี
พี่ยุพินเนี่ยเขาเล่าแบบนี้ตอนตีห้าเขาได้ยินเสียงหมาเห่าตรงหน้าบ้าน
ตอนนั้นเขาก็กำลังตื่นนอนแล้วแหละและกำลังจะลุกไปทำกับข้าว
ออกมาดูเอ๊ะเห่าอะไรกันก็เลยพบว่าเฮ้ยทำไมมีทารกมานอนอยู่แบบนี้
คลอดด้วยถูกเสื้อเนี่ยห่อแล้ววางทิ้งไว้หน้าบ้าน
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบค่ะ
ทีนี้ทางด้านของพันธุ์ตำรวจโทประหยัดศรีเพชรสารวัตรสืบสวนสพบ้านแท่น
ก็มีการนำตัวทารกน้อยนะคะส่งโรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกาย
เบื้องต้นนะคะจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดตำรวจบอก
พอจะรู้แล้วแม่แม่ใจร้ายรายนี้เป็นใครค่ะ
เป็นคนในพื้นที่นั่นแหละโอ้ยังไงรู้ไหม

เดี๋ยวจะเรียกแม่เด็กมาสอบถามข้อที่จริง
ดีนะคะที่น้องยังแข็งแรงอยู่